ท่านผู้ชมครับเปิดแฟ้มคดีดังวันนี้
เราจะพาย้อนไปดูคดีเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้วนะฮะ
ปีก่อนเนี่ยมีเหตุปล้นครั้งใหญ่นะครับ
คนร้ายไม่ทราบจำนวนนะแต่ว่ามีปืนสงคราม
ปิดถนนปล้นนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเขาใหญ่
แล้วได้เงินเนี่ยแล้วก็ทรัพย์สินไปกว่าสามแสนบาท
แต่กว่าสามแสนบาทนี่คือสามสิบห้าปีที่แล้วนะ

ระหว่างปล้นเนี่ยคนร้ายพูดอะไรบางอย่างนะครับ
จนเป็นเบาะแสไปสู่การจับกลุ่มนะครับ

พฤศจิกายน สองพันห้ามร้อยยี่สิบเก้า เกิดเหตุระทึก
คนร้ายไม่ทราบจำนวนพร้อมอาวุธปืนก่อเหตุปล้นนักท่องเที่ยวหลายร้อยชีวิต
ที่กำลังเดินทางไปพักผ่อนบนเขาใหญ่ระหว่างทางบนถนน
ในพื้นที่ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
ได้ทรัพย์สินมูลค่ากว่า สามแสนบาท
เหยื่อให้การว่าเช้าวันเกิดเหตุ
ระหว่างขับรถไปพักผ่อนบนเขาใหญ่
จู่รถยนต์คันหน้าได้เบรกกระทันหัน
เนื่องจากมีท่อนไม้ขนาดใหญ่ว่างขวางถนนอยู่
ก่อนที่รถคันที่ขับตามมาต้องจอดต่อแถวยาวไปตามถนน
กรูกันออกมาจากป่าสองข้างทาง
พวกเขาประกาศเสียงดังลั่นให้ทุกคนหยุด
เดินลงมาจากรถเอาสิ่งของมีค่าลงมาให้หมด

อย่าคิดหนีหรือขัดขืนถ้าไม่อยากตาย

ปิดล้อมรถที่เริ่มติดเป็นทางยาวร่วม สามสิบสอง คัน
เสียงขู่บังคับสลับกับการกรนด่าเจ้าหน้าที่รัฐ
จับใจความได้ว่าเบียดเบียนกดดันจนไม่มีอาชีพทำกินเลยต้องปล้น
เป็นประโยคสำคัญที่ทำให้เจ้าหน้าที่รู้บ่อแสของกลุ่มคนร้าย
ป้นครั้งนี้มีผู้ตกเป็นเหยื่อถึงหนึ่งร้อยสิบราย
คนร้ายได้ทรัพย์สินไปประมาณสามแสนบาท
คนร้ายนำใส่กระสอบปุ๋ยแล้วหนีหายไปในป่าสองข้าง
ทาง ผ่านไปเจ็ดเดือนจนกระทั่งเจ็ดมิถุนายนสองพัน
มีผู้นำกล้องถ่ายรูปสภาพถูกไฟเผาแทบไม่เหลือซาก
มามอบให้กับตำรวจเนื่องจากเห็นว่าไม่ชอบมาพากล
และสังหรณ์ใจว่าน่าจะเป็นหนึ่งในทรัพย์สิน
ที่ถูกปล้นไปจากเขาใหญ่เมื่อปลายปี สองพันห้า
การสืบค้นคดีเก่าเริ่มขึ้นอีกครั้ง
พบว่าก่อนหน้านี้เคยมีคดีปล้นบ้านเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ในอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งคนร้ายได้ด่าทอเจ้าหน้าที่รัฐระหว่างลงมือก่อเหตุ
และเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าของบ้านยังคงจำหน้ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ได้เป็นอย่างดีทำให้เจ้าหน้าที่รู้ตัวกลุ่มผู้ต้องสงสัยทั้งหมด
ก่อนเรียกบุญรอดคำเที่ยงป้องหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
มาสอบปากคำและจากการเข้าค้นบ้านพัก
พบเหรียญทองคำรัชกาลที่สาม
บุญรอดสารภาพว่าวันเกิดเหตุ
เขากับน้องชายและเพื่อนบ้านรวมห้าคน
ตระเวนหาของป่าบนเขาใหญ่นานสิบวันสิบคืน
แต่ไม่ได้อะไรติดมือระหว่างนั่งพักอยู่ริมถนน
ได้ชวนกันออกป้นรถที่วิ่งขึ้นลงเขาใหญ่โดยตัดต้นไม้ใหญ่ขวางถนน
แล้วลงมือป้นรถคันแรกแต่ที่ขยายไปเป็นการป้นรถมากถึงสามสิบสองคัน
เพราะเมื่อรถคันแรกหยุดรถคันที่วิ่งตามมาก็ต้องหยุดตาม
จอดติดกันยาวเป็นขบวนพวกเขาจึงตัดสินใจปล้นทั้งหมด
ก่อนหนีไปตามร่องน้ำป่าทึบเดินเท้าอยู่สี่วัน
เป็นระยะทางประมาณห้าสิบกิโลเมตรก่อนนำทรัพย์สินที่ได้มาแบ่งกัน
จากนั้นตำรวจขยายผลจับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เหลือได้อีกสี่คน
ก่อนตรวจค้นพบอาวุธปืนสงครามและกระสุนปืนจำนวนมาก
คดีนี้ศาลจังหวัดนครนายกพิพากษาจำคุกจำเลยคนละสามสิบปี
คำรับสารภาพเป็นประโยชน์ลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกสิบห้าปี
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นการป้นครั้งใหญ่ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์